พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดกระบี่กันหน่อยนะคะหลายคนเห็นคลิปนี้ตั้งคำถามเลยบอกว่า
เอ๊ะรถยนต์ก็มีทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ล่ะคะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะขับรถยนต์มานะแล้วดูเวลานะคะ
กลางวันแสกฟ้านี่สว่างเลยจอดรถปุ๊บเดินมาหันซ้ายหันขวา
แล้วนี่ค่ะ คว้าเอาพวงชุดชั้นในที่เขาตากเอาไว้อะ
วิ่งหนีขึ้นรถหายไปเลยนะคะคือลักษณะเนี่ยเขาดูบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เหมือนมาเดินวนเวียนอยู่หลายรอบแล้ว
เหมือนพอเจ้าของบ้านเผลอปุ๊บเนี่ยลงมาก่อเหตุ
ขโมยชุดชั้นในแบบนี้เลยอย่างที่บอกเขาไม่ได้เลือกนะคะ
ว่าจะเอาตัวนี้หรือจะเอาลายนั้นคว้าไปทั้งพวงเลยค่ะ
ยี่สิบกว่าตัวได้เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะประมาณสักบ่ายสองนะคะ
แล้วเจ้าของบ้านก็ไม่ใช่ว่าไม่อยู่บ้านนะเขานอนอยู่ในบ้านค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่สิบเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ
พอมีคนโพสต์คลิปนี้ปุ๊บเนี่ยนะคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
หลายคนก็บอกว่าโอ้โห ลักษณะแบบนี้คงไม่น่าจะใช่แบบว่า
ขโมยไปขายหรือไปอะไรยกไปทั้งพวงแบบนี้เอ๊ะมีปัญหาอะไรทางจิตหรือเปล่า
บางคนบอกถ้าจะขายไปเอาเงินขายรถที่ขับมาดีกว่าไหม
เพราะว่ารถที่ขับมายังดูใหม่อยู่เลยเนี่ยค่ะขับรถออกไปแล้ว
ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่า ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีเลย
ลักษณะกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้เนี่ย
หน้าตาก็เห็นชัดอยู่แถมทะเบียนรถเนี่ยเราวงไว้ให้ด้วย
เบียนรถก็เห็นชัดเหมือนกัน วันนี้เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ตรงจุดนี้เนี่ยลักษณะคือเป็นอาคารพาณิชย์ค่ะก็ไปเจอกับเจ้าของคลิป
เขาชื่อว่านายสุดรักคำสุขอายุสามสิบแปดปีนะคะเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
วันนั้นเนี่ยวันเสาร์ที่สิบเมษายนประมาณบ่ายสองโมงเนี่ย
ผมอยู่ในบ้านเลยอยู่กับภรรยานอนพักผ่อนกันอยู่
พอดีเพิ่งซักผ้าเสร็จแล้วก็เลยไปตากไว้หน้าบ้าน
ชั้นในก็ตักเป็นพวงใกล้ใกล้กันนั่นแหละกะว่าเดี๋ยวตกค่ำเก็บผ้า
พอถึงเวลาเดินออกมาเก็บภาพปุ๊บเอ๊ะพวงชุดชั้นในมันหายไปไหนทั้งพวงเลย
และประเด็นคือเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วย
เพราะก่อนหน้านี้เสื้อผ้าที่ตากเอาไว้ก็เคยถูกขโมยมาก่อนค่ะ
ก็เลยไปซื้อกล้องมาติดประมาณเกือบสองเดือนแล้ว
สองเดือนกว่าสองเดือนประมาณนี้ครับ หายบ่อยแค่ไหนคะสถิติ
ก็ สองเดือนครั้งเดือนครั้งแต่ว่ามันหายตัวสองตัวแบบนี้ครับ ค่ะ
มันมันไม่หายยกแผงแบบนี้ จนกระทั่งล่าสุดคือหายยกแผงไปเลย
ใช่ครับ เยอะเลยประมาณหลายตังค์นะครับ
มาวนดูแล้วมาจอดดูลาดราวก่อนเราดูจากในในกล้องวงจรปิดนะครับ
เขามาจอดดูลาดเราสักพักใหญ่เขาถึงจะลงมือ
ผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันนะ เพราะว่าดูจาก การ ขโมยแล้ว
พฤติกรรมนะก็เดือดร้อนไม่มีใส่เลยเอามาซักหมด
เหลือไว้ชุดสองชุดเอง คุณวิมลวันยังไประแวกใกล้เคียงด้วยนะคะ
ไปเจอกับคุณแววตาเพชรลุวัยสามสิบห้าปีเธอบอกว่าอืม
เธอก็เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันเลยต้นเดือนที่แล้วเนี่ย
สักเที่ยงคืนได้ซักผ้าแล้วก็เอามาตากไว้หน้าบ้าน
ตื่นเช้ามาโอ้โหผ้าหายเกลี้ยงเลยค่ะ
เธอบอกเธอกลัวมากนะ รอบแรกอะมาขโมยชุดชั้นในก็จริง
แต่ต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำอะไรหรือเปล่า
หรือถ้าเกิดบังเอิญออกมาเจอตอนเขาขโมยของขโมยชุดชั้นใน
พอดีจะถูกทำร้ายไหมอะ ป้าประมาณก็เที่ยงคืน ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้หายช่วงไหนแต่ว่าตื่นเช้ามาก็ออกมาก็ไม่ไม่เห็น
เยอะไหมคะวันนั้น ก็เยอะค่ะประมาณสิบกว่าตัว
พอดีกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำไมอะ
ก็แบบ ก็กลัวค่ะ ก็รู้ว่าเขาจุดประสงค์อะไร
เขาเอาไปทำไมอะไรแบบเนี้ยค่ะจุดประสงค์ว่าแค่ขโมยชุดชั้นในว่า
นะต่อไปเขาอาจจะมีคนมาเจออาจจะทำร้ายใครก็ได้
เบื้องต้นผู้เสียหายเอากล้องวงจรปิดคลิปต่างต่างเนี่ย
ไปแจ้งความที่สพเมืองกระบี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะให้ตำรวจตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ ครับ